แต่ถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวหน้าหนาวแล้วหลายคนจะนึกถึงสวนดอกไม้

ถ่ายรูปสวยคู่กับดอกไม้เบ่งบานสะพรั่งหลายพื้นที่

แต่ถ้าใครจะไปที่นี่นะต้องอ่านกติกาให้ดีเพราะเขามีกฎเหล็กบอกไว้ด้วยค่ะ
นี่ตั้งอยู่บนพื้นที่ สิบสอง ไร่ ในตำบลเหมืองแก้วอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ตอนนี้เขาเปิดให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเซลฟี่กับดอกไม้ที่เรียกว่าเป็นดอกสร้อยไก่ญี่ปุ่น
ดอกมากาเร็ดดอกคัตเตอร์

แล้วเขาปลูกเป็นแถวเป็นแถวแต่ละสีแต่ละสี
สวยงามจริงคุณผู้ชมคือเปิดมาช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี่แหละ
ก็มีนักท่องเที่ยวมีประชาชนสนใจไปมากมายเลยนะคะ
เหยียบที่กลางแปลงดอกไม้เลยมันก็ทำให้ดอกไม้หักเสียหาย

ตัดดอกก็ไม่ได้คนอื่นจะมาถ่ายรูปก็ไม่สวย
พร้อมระบุข้อความขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวค่ะ

ถ้าหากพบว่ามีนักท่องเที่ยวรายใด

ค่ะให้แจ้งเจ้าหน้าที่ที่ฟาร์มได้เลย
คือเข้าใจว่าคุณอยากจะไปถ่ายแบบใกล้ชิดอยู่ในกลางดงดอก

เขาก็เลยตั้งป้ายเอาไว้เลยนะคะ
ว่าถ้าท่านใดทำให้ฟาร์มเสียหายเนี่ยต้องถูกปรับห้าร้อย

คือต้องบอกแบบนี้ว่าแปลงเขาเนี่ยเขาเว้นช่องว่างเอาไว้แล้ว
ให้คุณแทรกตัวเข้าไปถ่ายได้ในพื้นที่ที่เขาเตรียมเอาไว้
คือบางคนอยากจะข้ามไงคะคุณข้ามเลนอะ
ข้ามก็ไม่ได้นะ ไม่ได้นะไม่ได้เขามีทางร่องเอาไว้ให้คุณเดินแล้ว
ต้องยังไงช่วยกันดูแลหน่อยคุณผู้ชมเขาอุตส่าห์ทำให้เราสวยงามกันแล้วใช่ไหม

ทีนี้จากการไปสอบถามนางสาวนาวิสามูลทาเจ้าของ I Love Flower Farm เนี่ย
บอกว่าที่ผ่านมาทางสวนได้ประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือนักท่องเที่ยวอยู่ตลอดเลยค่ะ
แต่ก็ยังมีบางท่านบางคนบางรายไปแอบเหยียบดอกไม้กลางแปลงอะ
และเพื่อให้ดอกไม้สวยเนี่ยยังคงเบ่งบานสะพรั่งงดงามต่อไป
ก็เลยประกาศและทำป้ายประชาสัมพันธ์ขึ้นมาให้ทราบถึงกฎระเบียบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของเงินค่าปรับบางส่วนถามว่าปรับแล้วเอาไปทำอะไร
บอกว่าจะเอาไปซื้อเมล็ดพันธุดอกไม้มาปลูกแทนดอกที่มันตายนั่นแหละ
โดยส่วนตัวคุณนวิสามองว่าถ้าไม่ทำแบบนี้
คือถ้าไม่มีกฎแบบนี้ก็อาจจะมีคนที่ทำผิดคือไปเหยียบดอกไม้จนตาย
ก็เลยได้คิดโซโลแกนขึ้นมาว่า เที่ยวสวนดอก เจ็ดสิบ บาท แจ้งเบาะแสมีเงินกลับบ้านอีก
นะเขาไม่ได้ต้องการกำลีกำไรจากตรงนี้หรอก
อยากให้ช่วยกันดูแล ค่ะเพื่อความสวยงามนะเราจะได้ไปเที่ยวถ่ายรูปกันแบบ ตาใช่ไหม